ดูเรื่องของเว็บพนันออนไลน์กันบ้าง
ตำรวจเขาสนที่กำลังกันไปทลายเครือข่ายครับ
ยึดทรัพย์สินเฉพาะที่พบนะที่ตรวจพบนะ
ไม่ต่ำกว่าพันล้านบาทครับคุณผู้ชม
ล้านบาทนะฮะอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลด้วย
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านสั่งการให้พลตำรวจเอก
ต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นี่ครับปูพรมจับกลุ่มเลยเขาบอกเป็นเว็บไซต์นะฮะ
พนันออนไลน์ชื่อดัง ปากหลักใช้พื้นที่ สิบสาม จุดในกรุงเทพมหานครและเชียงรายเป็นฐานครับ
ที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าคอนโดหรูย่านรัชดาพิเศษ
ตรวจยึดเงินสดได้หนึ่งล้านหกแสนบาทรถหรูสองคันนาฬิการูสามสิบเก้าเรือน
ทรัพย์สินต่างรวมแล้วร้อยล้านบาทครับที่นี่
นอกจากนี้ยังจับกลุ่มเจ้าของบัญชีม้าได้อีกสามคน
ชายสองหญิงหนึ่งดำเนินคดีฐานร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่น
ชักชวนให้มีการเล่นการพนันและร่วมกันฟอกเงิน
ส่งตัวไปยังโรงพักท้องที่รับผิดชอบดำเนินคดีไป
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยบอกว่า
หลังมหากรรมฟุตบอลโลกเริ่มเป็นต้นมาเนี่ย
จนถึงช่วงนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะรอบสี่ทีมสุดท้ายแล้ว
คืนนี้เตะคู่หนึ่งพบว่าเว็บการพนันออนไลน์
มีการชักชวนล่อลวงให้ประชาชนไปเล่นการพนันเพียบเลยฮะ
ชักชวนแบบต่างบางทีนะผมสไลด์เข้าไปดูนะ
บางทีมือไปแตะอีท่าไหนไม่รู้มันมันแวะแวะมาชวนแล้ว
โดยเฉพาะเว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ยเปิดโอ้โหท้าทายกฎหมายมาก
โฆษณาผ่านสื่อสังคมออนไลน์อย่างโจ่งแจ้ง
มอบหมายให้ตำรวจสอทให้สืบสวนเครือข่ายเว็บไซต์พวกนี้
จนพบที่ทำการอย่างที่บอกครับกรุงเทพมหานครและเชียงราย
สนที่กำลังเข้าทลายเครือข่าย
นะครับทรัพย์สินเนี่ยเท่าที่พบเนี่ยพันกว่าล้านบาทนะครับ
แล้วเงินหมุนเวียนอีกประมาณ สามพัน กว่าล้านบาท
โอ้โหผู้ต้องหาตัวการหลักนี่เป็นในทุนใหญ่ครับ
มีสองคนครับอยู่ระหว่างการตามจับกลุ่มตัวครับ ค่ะ